ตอนนี้ชาวบ้านเขาจับหนูนามาย่างขาย
หนูหน้าผัดกะเพราคุณเคยกินไหม?

รสชาติคล้ายหมู

เขามีเสน่ห์ตรงมีกระดูกกรุบใช่ไหม
สับแล้วก็เอาไปผัดเลยนะครับ

ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทอง

ได้มีชาวนากลุ่มหนึ่งพากันออกมาจับหนูนา

เสริมในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตในนาข้าว
และเป็นการช่วยกำจัดศัตรูที่ทำลายนาข้าว
จนทำให้ผลผลิตเสียหายเนี่ยนะครับ
โดยคุณพี่สมคิดสิริสุขนะครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลราชสถิตอำเภอชายโยบอกว่า
หนูนาเป็นที่ต้องการของตลาด
ซึ่งราคาหนูนาย่างขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อย บาทนะครับ
ก็ย่างขายเสร็จแล้วเราเอาไปปรุงอย่างอื่นได้อีกนะครับ
ส่วนใครที่อยากจะได้หนูนาสดขายสด
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่นำมาย่างก่อนนำไปขาย
จากจะได้ราคาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แก่ชาวนา

เขาบอกหนูนาบางคนบอกว่าสะอาด
แต่เป็นหนูที่กินข้าวกินพืชผักเนี่ยตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับ

แต่ว่าที่คนบอกไม่กล้ากินเพราะว่ารูปร่างของเขา

ดังนั้นเอามาย่างก่อนนะฮะ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยกำจัดศัตรูของข้าวไปด้วยนะ